คุณผู้ชมครับประชาชนที่ไปรอที่บริเวณจุดคัดกรองที่สี่นะครับ
ที่บริเวณพระแม่ธรณีบีบมวยผม
ขณะนี้เจ้าหน้าที่ได้มีการชะลอการคัดกรองนะครับ
เพื่อจัดระเบียบประชาชนที่อยู่ที่บริเวณด้านใน
ณฑลพิธีท้องสนามหลวงแล้วนะครับ
เนื่องจากว่าจุดนี้รับประชาชนได้ไม่เกินหนึ่งหมื่นคนเท่านั้นครับ
ติดตามพร้อมกันกับคุณนันทพรธาวระนะครับ
รายงานมาจากหน้าโรงแรมรัตนโกศิลป์ครับ
ขณะนี้ที่ฉันอยู่ที่บริเวณหน้าโรงแรมรัตนโกศิลป์ค่ะ
ซึ่งเป็นอีกจุดหนึ่งที่ตั้งจุดคัดกรองประชาชนจุดที่สี่นะคะ
ซึ่งปลายแถวของจุดนี้อยู่ที่บริเวณวัดราชนัดดาวรวิหารค่ะ
ตลอดเส้นทางของถนนราชดำเนินกลางนั้น
เจ้าหน้าที่ได้มีการทำการปิดถนนนะคะ
เพื่อจัดระเบียบประชาชนค่ะค่ะ
สำหรับบรรยากาศตั้งแต่ช่วงเช้าที่ผ่านมาจนถึงขนาดนี้นะคะ
ประชาชนหลายหมื่นคนได้มารอต่อแถว
เพื่อที่จะรอเข้าจุดคัดกรองที่สี่นะคะ
ซึ่งเจ้าหน้าที่นั้นได้เปิดจุดคัดกรองทั้งสองด้านค่ะโดยให้ประชา
เดินแถวในแนวตั้งแถวละหกคนเพื่อความเป็นระเบียบเรียบร้อยนะคะมีเจ้าหน้าที่ประจำฝั่งคอยอำนวยความสะดวกฝั่งละสามสิบคนรวมหกสิบคนค่ะในแต่ละช่วงเวลานะคะ
ขณะเดียวกันก็มีเจ้าหน้าที่ตำรวจดูแลบริเวณโดยรอบอีกกว่าหนึ่งร้อยนายค่ะ
จุดนี้นะคะถือว่าเป็นจุดที่ประชาชนสามารถชมขบวนพระราชอิสริยยศได้ชัดเจนที่สุดค่ะ
โดยเมื่อขึ้นบริเวณสะพานแล้วนะคะ
จะมีเครื่องสแกนประชาชนที่เดินทางผ่านจุด
ซึ่งจะต้องปฏิบัติตามแนวทางก็คือการสวมเสื้อดำหรือว่าชุดสุภาพเรียบร้อยนะคะ
รวมทั้งรองเท้าสุภาพสีดำไม่สวมกางเกงยีนค่ะ
ซึ่งเจ้าหน้าที่ที่จุดคัดกรองจะทำการตรวจอย่างละเอียดนะคะ

เจ้าหน้าที่ก็จะเชิญออกทุกกรณีไม่มีข้อยกเว้นค่ะ
จากการสอบถามเจ้าหน้าที่ตำรวจที่ดูแลอำนวยความสะดวกให้กับประชาชนที่บริเวณจุดคัดกรองที่สี่

คาดว่าจะมีประชาชนสามารถเข้ามาที่บริเวณมณฑลพิธีท้องสนามหลวงได้ประมาณ หนึ่งหมื่น คนค่ะ
จากนั้นจะมีการประเมินสถานการณ์อีกครั้งหนึ่งค่ะ
ซึ่งขณะนี้ที่บริเวณจุดคัดกรองที่สี่นะคะ
ก็ได้มีการชะลอการรับประชาชนเข้าไปข้างในตั้งแต่เวลาแปดนาฬิกาสามสิบนาทีที่ผ่านมานะคะ
เดี๋ยวเราจะมาสอบถามความรู้สึกของประชาชน

เดินทางกันมาหลายภูมิภาคค่ะ
ภาคเหนือภาคใต้นะคะ
นี่เป็นประชาชนที่เดินทางมาเมื่อกี่วันคะ
ก็เป็นประชาชนที่เดินทางมาจากกรุงเทพมหานครนะคะ

จากภาคเหนือนะคะซึ่งใช้เวลากว่าจะเดินทางมาตั้งแต่กี่วันแล้วคะ
เมื่อวานจ้ะตอนสิบโมงค่ะ
ถ้าหากว่าเราไม่ได้เข้าไปข้างในและได้อยู่ตรงจุดนี้
ก็จะนั่งรอค่ะรอถึงพรุ่งนี้
ความตั้งใจของเราตอนนี้ยังไงคะที่จะได้ส่งท่านเป็นครั้งสุด
ก็เสียใจอะนะก็ไม่รู้จะพูดยังไงแล้ว
อยากจะมีอะไรฝากบอกถึงสิ่งที่เราจะน้อมนำคำสอนของท่านมาปฏิบัติ
ก็ยังไงอะ พูดไม่ออกหรอกค่ะจ้ะ
และนี่คือความรู้สึกของประชาชนส่วนหนึ่งนะคะ
ที่ได้เดินทางเข้ามาเพื่อที่จะร่วมพระราชพิธีถวายพระเภิงพระบรมศพ

พระแม่ธรณีบีบมวยผมขนาดนี้เปิดให้ประชาชนเข้าพื้นที่
ตั้งแต่เวลาห้านาฬิกาที่ผ่านมามีประชาชนผ่านจุดคัดกรองแล้ว
ขณะนี้จำนวนประมาณ สี่พันหกร้อยสี่สิบสอง คนค่ะ
ซึ่งจะเข้าไปอยู่บริเวณหน้าสารดีกานะคะ
ขณะนี้ได้ทำการชะลอประชาชนจุดคัดกรองบริเวณนี้
ตั้งแต่เวลาแปดนาฬิกาสามสิบนาทีนะคะ
เพื่อที่จะจัดระเบียบประชาชนข้างในค่ะ
ซึ่งในพื้นที่สามารถรองรับประชาชนได้ประมาณ หกถึงเจ็ดพัน คนนะคะ
ตลอดเส้นทางของถนนราชดำเนินกลางนะคะ
ก็เป็นอีกจุดหนึ่งที่กรุงเทพมหานครนั้นได้จัดทำพระเมรุมาตรจำลอง
พร้อมกับกางเต็นต์เพื่อบริการประชาชนณจุดนี้ค่ะ
เจ้าหน้าที่ก็ได้เน้นย้ำนะคะเรื่องของการแต่งกายรวมถึงการตรวจอาวุธนะคะ
ถ้าเกิดผ่านจุดคัดกรองนะคะการุณาเปิดกระเป๋าให้เจ้าหน้าที่ได้ตรวจนะคะ
รวมถึงเครื่องแต่งกายถ้าหากไม่สุภาพก็อาจจะมีการเชิญออกทุกกรณีค่ะ
และทั้งหมดนี้คือบรรยากาศที่เกิดขึ้นบริเวณจุดคัดกรองที่สี่ค่ะ